เราก็ไปหาของอร่อยทานกันนะ
น่าจะเป็นอันดับต้นที่หลายคนชื่นชอบ
ล่ามากคุณผู้ชมน้องใบตองชอบหม่าล่า กินยันไม้บอกเลย คนไม่ใช่ปลวกให้แทะไม้ เพราะว่ามันมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ มันจะแบบเผ็ดเผ็ดชาชาหน่อยแล้วก็เป็นเมนูที่ยอดฮิตด้วยและจะบอกว่าหม่าล่าที่นี่คุณผู้ชมมันมีสูตรเด็ด มันจะชาชา
มันมีความพิเศษที่ไม่เหมือนใครที่ไหน
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนและมีเมนูอะไรบ้างค่ะ
ไปกันเลยนะจ๊ะไปกันถึงยามค่ำยำคืนแบบนี้
ไปถึงแล้วก็ต้องไปนั่งที่ร้านนี้แหละค่ะเขาชื่อว่าร้านหมาล่านั่งหน้าบ้าน

ร้านนี้คอนเฟิร์มเลยว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังขวัญใจของคนที่นี่เลยนะคะ
เพราะเขามีสูตรเด็ดที่ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนแล้วก็มีรสชาติเผ็ดซ่ากำลังดี
นี่เอาให้ดูเมนูเอาให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะว่าคนเนี่ยมาเยอะแยะกันขนาดไหน
ที่บอกว่ารสชาติเด็ดไม่เหมือนใครนี้นะคะเริ่มตั้งแต่พวกน้ำซอสพวกเครื่อง
เครื่องปรุงของเขาเนี่ยมันเข้มข้นถึงเครื่องจริง เรียกได้เลยว่าใครจะมาร้านนี้ต้องรับบัตรคิว
เพราะว่าคนเยอะจริงอะไรจริงนะคะเราเลยไปคุยกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านนี่เคยเป็นทนายความมาก่อนนะคุณ
ไม่ธรรมดานะคุณค่ะมีความรู้มากมายหลากหลายแบบแต่พี่เขาก็คือคุณภัทราวุฒิยศแก้ว
บอกว่าจริงครับผมเคยเป็นทนายความมาก่อนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละ แต่ทำไปทำมารู้สึกว่าอยากจะไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบมากกว่า ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของการขายของนี่แหละก็เลยมาค้นพบว่านี่แหละสิ่งที่ชอบและมีความสุขที่สุดก็คือการขายอาหาร
ขายเครื่องพวกปิ้งย่างพวกหมาล่าพวกเนี้ยเลยตัดสินใจนะคะไม่ทำแล้วทนายความมาขายปิ้งย่างหมาล่าดีกว่า
ด้วยเงินลงทุนเพียงแค่สองร้อยบาทเท่านั้นสองร้อยบาทเองคุณผู้ชมเขาเริ่มต้นได้ยังไง
เขาบอกว่าเงินสองร้อยบาทนี่แหละนะคะทำให้ประสบความสำเร็จมีลูกค้ามามากมายขนาดนี้
แต่มันก็ต้องเริ่มต้นด้วยการลองผิดลองถูกจนได้สูตรเด็ดเฉพาะตัวมา
กลายเป็นว่าตอนนี้นะคะโอ้โหขายดิบขายดีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนมาไม่ขาดสาย
เมนูก็มีเพิ่มขึ้นมากมายกว่าสามสิบชนิดอะ
เลือกสรรกันไปตามความชอบเลยส่วนราคาน่ะเหรอคะ
คุณผู้ชมพกตังค์มาห้าบาทก็ซื้อได้แล้วมันมีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นห้าบาทไปจนถึงสามสิบบาท
แล้วแต่ว่าคุณชื่นชอบแบบไหน เป็นไส้กรอกเป็นโปรตีนจากสัตว์ชนิดไหนก็แล้วแต่หมูเห็ดเป็ดไก่มาหมดพวกมังสวิรัติผักก็มีหลากหลายชนิด ครับ ครับ
ใครเห็นแล้วโอ้อดรนทนไม่ไหวอยากจะไปลิ้มลองของอร่อยหมาล่าสุดเด็ดแบบนี้จำชื่อร้านให้ดีค่ะ ชื่อร้านหมาล่านั่งหน้าบ้านนะคะ เปิดอยู่ที่หน้าบ้านเลยค่ะ อยู่แถวตลาดแรงบ้านติ้วตำบลกุดป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลย
ขายตั้งแต่ตอนห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม ทุกวันไม่มีวันหยุดราชการไม่มีวันหยุดเอกชนไม่มีวันหยุดใดๆทั้งสิ้น ไม่เว้นว่างเลย สักวันทีเดียวขายกันแบบนี้ต่อเนื่องนะคะใครสนใจเอาเบอร์โทรไปเลยค่ะเพื่อที่จะติดต่อเอาไว้ก่อนจองเอาไว้ก่อนก็ได้ศูนย์ ครับ ไม่มีวันหยุดลอตเตอรี่ออก เออ
มีหมด มีหมดเลยสามสิบกว่าชนิดแต่คุณคิดดู ล่านั่งหน้าบ้าน
จังหวัดเลยนะจ๊ะไปให้ถึงอย่าเลยล่ะ
อย่าเลยแต่ไปเลยค่ะ